กรณีที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงของโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
แล้วถึงขั้นไปแทงกันจนเสียชีวิต
ล่าสุดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณแม่ยืนยันว่าจะเอาเรื่องคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะครับ
ว่าลูกเนี่ยต้องมาถูกแทงตายในงานเลี้ยงของบริษัทไปดูช่วงเหตุ
งานแห่งตัวค้าไม่ได้ผล
ทุกคนได้มารับสัญลักษณ์ที่จะจัดการแม่งตัว
นี่ฮะ นี่จังหวะแรกนี่เป็นช่วงชกต่อยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
งานเลี้ยงของบริษัทนะฮะที่แหลมชะบังชนบุรี
คือบางทีบริษัทเขาจัดงานเลี้ยงก็หวังให้พนักงานเนี่ยได้ผ่อนคลายได้สนุกสนาน
ใช่ไหม คือสุดท้ายเนี่ยคือตีกันก็ว่าแย่แล้วนี่แทงกันตายนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นงานเลี้ยงในนี่ตอนช่วงถึงขั้นแทงกันเลยนะฮะ
เป็นงานเลี้ยงของบริษัทหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังที่ศรีราชา
จังหวัดชนบุรีนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ คนที่ถูกแทงเนี่ยชื่อนายจีรศักดิ์
ถูกแทงเนี่ยมีดเนี่ยแทงเข้าลำคอนะฮะ เส้นเลือดใหญ่นะ โอ้โห ใช่ค่ะ
เสียเลือดมากอาการสาหัส เพื่อนเพื่อนก็พยายาม เรียกรถพยาบาลให้มาช่วยกัน
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำสี่ธันวาคมครับ
ท่านผู้ชมครับท้องที่สพแหลมชะบัง
ร่วมงานของผู้ตายทำงานอยู่โรงงานเดียวกัน หลังจากจับได้เนี่ย นายอดิศรนะฮะนายอดิศร
สารภาพอ้างว่าเคยมีปัญหากับจีรศักดิ์ผู้ตายมาก่อน

วันนั้นงานเลี้ยงอะสี่ธันวาคมเนี่ยมาเจอกันก็คำเมนต์กันอีก
มีเรื่องกันอีกก็เลยชกต่อยกัน
อดีศรบอกว่าวันนั้นพกมีดมาด้วย
ก็เลยเอามีดเนี่ยแทงใส่เขาจนเขาเสียชีวิต

พอดีวันนั้นพกมีดมาด้วยเจอคู่อริเก่า

รู้อยู่แล้วว่างานเลี้ยงอาจจะต้องมาเจอกันหรือยังไง

ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ตำรวจนำตัวส่งฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของโจผู้ตายนะครับ
โจจิรศักดิ์โปยกักนะครับ
ในพื้นที่บ้านที่หมู่สองตำบลแม่กระบุงอำเภอศรีสวรรค
จังหวัดกาญจนบุรีเป็นบ้านเกิดของเขานะครับ
ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่นะฮะญาติญาติก็เตรียมสถานที่เอาไว้
คุณแม่ของโจนะครับบอกว่าพอทราบข่าวเรื่องลูกชาย
ว่าถูกแทงจนเสียชีวิตตอนงานเลี้ยงของบริษัท
ทำใจไม่ได้เพราะลูกชายคนนี้คือเสาหลักของครอบครัว
ไปทำงานที่โรงงานที่ชนบุรีได้สามปี เวลาได้เงินมาก็ส่งมาให้พ่อกับแม่ที่กาญจนบุรี
วันเกิดเหตุสี่ธันวาคม ลูกชายโทรมาหาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงของบริษัทนะแม่
แม่ยังเตือนอยู่เลยว่าเออยังไงก็ระวังตัวหน่อยนะลูก ขณะเดียวกันนะครับ ที่แม่บอกว่าเตือนให้ระวังตัวเนี่ย
ก็เพราะแม่เนี่ยรู้มาก่อนว่าเมื่อเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองมกราคมปีหน้านะฮะ
ปีหกหกลูกชายเนี่ยจะบวชแม่ก็เลยบอกเออระวังตัวหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวจะบวชแล้วปีหน้ายี่สิบสองมกราคม
ก็เตรียมงานอยู่นะจ้างแตรวงแล้วด้วยพิมพ์การ์ดเชิญงานบวชเอาไว้หมดแล้ว
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยนี่ฮะการ์ดเชิญงานบวชเห็นไหมฮะจีรศักดิ์โปยกักหรือว่าโจ
ที่วัดที่บ้านนะฮะที่ทองผาภูมิกาญจนบุรี เสาร์ยี่สิบหกมกราคม แม่บอกว่าสุดท้ายเนี่ย
แม่ต้องเปลี่ยนจาก งานบุญเนี่ย มาเป็นเชิญงานศพนะฮะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าอยากให้คนก่อเหตุได้รับโทษสูงสุดนะครับ
เหมือนกับคนที่ตายทั้งเป็นไปเลยก็ได้ถ้าเกิดไม่ได้โดนโทษประหารชีวิต
วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองมกราเนี่ยลูกก็จะบวชไง

แสดงว่าขวานหน้านี้คือครอบครัวเทียมไปจัดงาน
มันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อ
นะครับทุกผู้ชมครับ คุณแม่เล่าให้กับคุณเนติชาวผู้สื่อข่าว
เราฟังนะครับบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ลูกพี่ลูกน้องที่เป็น
ญาติญาติกับโจเนี่ยฝันนะฝันแปลกก็เลยมาเล่าให้แม่ฟัง
บอกว่าในฝันเนี่ยนะได้เจอกับโจ ก็ถามโจไปว่าเออพี่โจมา
ทำไมโจก็ตอบกลับมาบอกว่างานศพไม่สนุกเลยงานมันกร่อยมาก
แม่มองว่าความฝันนี้อาจจะเป็นวิญญาณของลูกชายที่อยากจะ
บอกว่าไม่อยากให้แม่เนี่ยเศร้า ก็เลยมาบอกญาติญาตินะฮะ ว่าเอออย่าไปเปิดเลยเพลงธรณี
กันแสงอะไรพวกนี้มันเศร้านะมันกร่อยมากแม่ก็เลยให้เปลี่ยน
ปองนะครับปิงปองนี่คือแฟนของโจนะครับ นางสาวเกรดสุดาบุญคล้าย
บอกว่าเธอกับโจคบหากันมาสามปี โจเนี่ยเขาชอบเล่นฟุตบอล วันนี้เธอ
ก็เลยเอาเสื้อเอากางเกงเอารองเท้าฟุตบอลมาให้โจด้วยนี่ฮะจะมาวาง
ที่โรงศพของโจ เสื้อฟุตบอลตัวนี้นี่เป็นเสื้อตัวโปรดของโจนะครับ
ซึ่งเธอบอกเธอยังไม่ได้ซักเลยเพราะว่าโจเขาเคยใส่เอาไว้นี่นะฮะ หลังจาก
เกิดเรื่องเสียใจมากนะ เสื้อตัวนี้เหมือนกับเป็นสื่อแทนใจ หากไม่มี
แฟนนุ่มแล้วเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจากนี้ไปจะใช้

ยังคิดถึงวันส่งวันสุดท้ายเลยเราจะอยู่ได้ไหมถ้าเขาไม่อยู่
เราจะเป็นยังไงใช่ไหม เราก็เออตอนนี้เรายังอยู่กับพ่อกับแม่เราเออเรา
โอเคแต่ว่าด้านหลังจากนี้ถ้าเรากลับไปเราจะอยู่ยังไงถ้าไม่
มีเขาอะเพราะปกติเราจะอยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมคือแบบ ทำอะไร
ด้วยกันทุกวันนะพี่คนมันเจอกันทุกวันใช่ไหมแล้วพอคราวเนี้ย
กลับไปอะมันไม่เจอแล้วอะแล้วมันจะทำยังไง คือแบบ มันสลายไปหมดแล้วอะ
ล่าสุดนะครับทางฝั่งครอบครัวของคนก่อเหตุนะฮะครอบครัวของนาย
อดีศรพุมมาเนี่ย คุณแม่ของโจที่เสียชีวิตบอกว่าทางฝั่งนั้น
เขาติดต่อมายังแม่แต่แม่ยังไม่พร้อมจะคุยนะ รอให้เสร็จงาน
ศพลูกชายก่อนค่อยพูดคุยกันส่วนศพของลูกชายจะชา
ปนกิจในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จับได้แล้ว